ทำบุญแล้วก็ต้องไปขอโชคขอลาบกันต่อดีกว่า

ป้าเล็กเนี่ยเป็นคนขายลอตเตอรี่

ป้าเล็กเนี่ยนะบอกเลยโอ้โห
ถึงแม้ว่าจะชื่อป้าเล็กแต่ชื่อเสียงโด่งดังใหญ่โตแล้ว
เป็นเซเลปโขทัยแล้วนะคุณเพราะว่าใครก็มีเบอร์ป้าเล็กทั้งนั้นแหละ
มาเอาเลขนี้หน่อยป้าเล็กจองไว้เลย
ลอตเตอรี่ร้านป้าเล็กขายดีดี
งวดนี้ไปถามป้าเล็กดีกว่าเลขไหนขายดี
นี่ผมบอกเลยนี่คือภาพใหม่นะครับ
เราไม่ได้เอาภาพเก่าที่ถ่ายเมื่องวดที่แล้วมานะ

นี่คือภาพใหม่ของงวดนี้ป้าเล็กนับแบบนี้ทุกงวด

ใช่ค่ะป้าเล็กก็คือคุณยายเฉลียวสิริปโชคอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ป้าเล็กคนเดิมเพิ่มเติมคือป้าเล็กจะมาบอกว่า

ป้าเล็กเนี่ยปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดสวรรคโลกนะคะ
งวดนี้ป้าเล็กก็เตรียมเลขเด็ดมาขายให้กับทุกคนอีกแล้วจ้า
เล็กบอกว่าตัวเองไปรับลอตเตอรี่
มาจากที่ทำการปรายศนีย์สาขาสวรรคโลกห้าเล่ม
แล้วก็จะนำมาคัดแยกมาเรียงแบบนี้คุณผู้ชม

ซึ่งลอตเตอรี่ที่นำมาเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม

ลูกค้าบางคนโทรมาจองบุกมาถึงบ้านก็มี
เอาจองเลขเด็ดกันก่อนกลัวไม่ได้
ให้ดูกันชัดไปเลย

เจ็ด จริง
คุณมัวพูดเบาอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็จะเปลี่ยนช่องหนี

เล็กกระซิบก็ได้แต่เราก็มาพูดดังได้ไหมล่ะ

เลขหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดที่เป็นเลขวันครู
เลขวันพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยนะขายดีเป็นเลขดัง

ตอนนี้แผงป้าเล็กเนี่ยเลขนี้น่าจะหายากแล้ว
แต่ว่าจริงถ้าเกิดใครมีเลขอื่นในดวงใจ
เห็นป้าเล็กขับจักรยานผ่านไปก็เรียกป้าเล็กซื้อก็ได้เหมือนกัน
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ววันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติวันนี้
ที่แปดแล้ว อีกครึ่งทาง อะ ป้าเล็กแหมขายดิบขายดีจริงๆแล้วเป็นข่าวกับเราเนี่ยบ่อยๆนะ ป้าเล็กไม่ได้ทำอะไรผิดนะต้องเป็นข่าว แต่ป้าเล็กทำอะไรก็มือขึ้นอะ เอออยากจะฝากเพลงให้ป้าเล็กเหลือเกิน
ใช่เพลงอะไรดี เนี่ยเพลงนี้งวดแรกผ่านไป
งวดสองงวดสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภาคภูมิใจ
โอ้ป้าเล็กชื่อเสียงเรื่องลือ ชื่อป้าเล็กเนี่ยโด่งดังมากนะ
สุโขทัยสวรรคโลกเนี่ยโอ้โหวันโลกวันโลกนี่รู้จัก
เล็กนี่ชื่อดังไงรู้ไหมขี่จักรยานผ่านไปป้าเล็ก
เรียกซะดังเลย เออ ไม่ ดังก็ให้รู้ไปสิขนาดนี้แล้วอะใช่ ป้าเล็ก ชื่อดัง
ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำหน่อยแล้วกันข่าวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ป้าเล็กป้าเล็กชื่อดังแต่กระซิบเบามากเลย